ปกติที่เราอ่านข่าวเราก็จะเห็นแบบข่าวพวกแบบคนมาขโมยกางเกงในที่แขวนไว้ที่ราวตากใช่ไหม
แต่อันนี้เดี๋ยวจะให้ดูเสื้อในกางเกงในเต็มไปหมดเลย
แต่ไม่ได้อยู่ที่ราวตากจ้ะอยู่ที่ไหนนู้นอยู่ตรงกอไผ่
เออคือต้นไม้นี้มีความพิเศษ ใช่
ออกดอก ออกใบ เป็นชุดชั้นในและกางเกงในดูสิโอ้โห
สีสันแบบนี้ มันไม่ใช่หรอกคุณผู้ชม ใช่ไหมคุณมันใช่ไหม
มีคนเอามาแขวนไว้แหละแต่แขวนไว้ทำไมอะ
คุณสืบสกุลหรือว่าที่บ้านเขาไม่มีราวตากนะเขาต้องมาตากไว้ตรงนี้หรือยังไง
แต่ว่าดูจากสภาพแล้วอืมอันนี้ ยังไม่ได้ซักล่ะ ครับ
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นนะคุณผู้ชมเพราะว่าใน เฟซบุ๊ก น่ะเขาโพสต์คลิปนี้
คือไอ้พวกกอไผ่ที่มันมีกางเกงในเสื้อในห้อยอยู่เนี่ยนะ
อยู่ที่ซอยด้านหลังโรงพยาบาลคลองขุงที่กำแพงเพชรค่ะ อ่าฮะ
จุดตรงนั้นน่ะกลางคืนก็ไม่มีใครผ่านไปผ่านมาหรอก
ที่ทำแบบนี้นี่พวกโรคจิตหรือเปล่า
เพราะว่าชาวบ้านนะเป็นสิบหลังเลยนะ
ในหายกางเกงในหายค่ะ เอาเหรอไม่ใช่มีใครเอามาตาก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
คือจำได้ไหมข่าวนี้เรานำเสนอไป เมื่อวันสองวันก่อน ค่ะ เออ
แต่ล่าสุด ล่าสุดค่ะตำรวจจับตัวได้แล้วนะ ครับ
นายโอภาสชื่นจิต จับตัวได้พร้อมของกลาง
ก็คือพวกชุดชั้นในกางเกงในนี่แหละหกสิบเจ็ดชิ้น
อันนี้โอภาษอายุยี่สิบเจ็ดปีค่ะไปจับได้ที่บ้านพัก
แล้วเค้นถามโอภาสโอภาสบอกว่าผมเองครับ
ผมน่ะไปขโมยกางเกงในตามบ้านคนเอามาทำอะไรโอภาส
เอามาดมครับคือถ้าเกิดผมกินเหล้าอะคุณตำรวจ
คือผมอาจจะมีความต้องการสูงมากเลยแล้วผมก็จะเอาพวกเนี้ย
เสื้อในกางเกงในเนี่ยมาดมหลังจากนั้นเนี่ย
ก็จะสำเร็จความไคร่แล้วถ้าดมตัวไหนจนมันไม่มีกลิ่นแล้ว
ผมจะไปแขวนไว้ที่กอไผ่นั่นแหละโอ้โหคุณผู้ชมแล้วเนี่ยมีผู้เสียหายอะ
มาตรวจดูของตัวเองด้วยนะมันก็จะเขินๆหน่อยละค่ะ
เพราะว่าผู้หญิงก็ดูแล้วก็บอกว่าใช่ค่ะคุณตำรวจ
อัน นี้ของดิฉันเองตำรวจก็อะต้องแจ้งข้อหานายโอภาสครับ
ลักทรัพย์รับของโจรแล้วก็ดำเนินคดีต่อไปค่ะ